ปลาจีนบุรีครับมาดูมิตรภาพกันบ้างดีกว่า
คุณลุงคุณป้าแต่เขาไม่ได้เป็นผัวเมียกันนะ

คุณป้าขาหักจะต้องไปโรงพยาบาล

มองไม่เห็นเลยอะอีกไกลแน่เลย

เข็นไปอย่างเงี้นะหก กิโลเข็นไปอย่างนี้ครับ นี่แหละครับ

อายุห้าสิบเก้าปีนั่งอยู่บนวิวแชร์
ขาซ้ายหักดามเหล็กไว้
นายประทุมบัวลอยอายุห้าสิบเอ็ดคนนี้น่ะ
ที่เข็นเนี่ยขอขออภัยนะตาข้างเดียวนะ
ตาซ้ายบอดมือขวาพิการ

ริมถนนสายสามศูนย์สี่นะครับ

ตอนกำลังจะกลับที่พักแล้วนะครับ
อยู่มูลนิธิสวนแก้วพระพยอมกรยาโน

หลังจากไปรับยาโรคเบาหวาน
กับโรคความดันที่โรงพยาบาลกบินบุรีมา

ระยะทางเข็นไปแบบนี้หกกิโลเมตร
ลุงประทุมเล่าบอกว่าผมไม่เคยมีเมียนักข่าว
ผมก็เคยมีเมียแต่แยกกันนานแล้วนะครับแล้วก็ตาบอดมือขวาผมก็พิการ
ถูกส่งตัวมาอยู่ที่มูลนิธิสวนแก้วมารู้จักกับป้านพรัชเขานับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง
แล้วป้าต้องไปหาหมอเนี่ยป้าแกขาหักนั่งวิวแชร์ใช่ไหม
ก็อาสาเดี๋ยวผมเข็นให้เข็นพาป้าไปรับยาที่โรงพยาบาลครับ
แม้ว่าตัวเองก็จะไม่สมบูรณ์ก็ตามนี่ฮะเนี่ยป้ายก็ให้ดูนี่ขาที่หักใส่เหล็กไว้ข้างใน
นพรัชเล่าทั้งน้ำตาบอกว่ามาอยู่มูลนิธิสวนแก้วสิบเดือนแล้วนักข่าว
ป้าก็เคยมีครอบครัวมีสามีมีลูกคนหนึ่งลูกชาย
แต่หลังจากสามีเสียชีวิตไปลูกชายก็ไปอยู่ภาคใต้แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย
ป้าบอกว่าอยากให้ลูกชายมารับแม่ไปอยู่ด้วยเถอะ
กับข่าวเมื่อสักครู่ล้อกันมานี่น้ำตาจะไหล
ขณะนี้ชีวิตลำบากเหลือเกินแต่ยังเคราะห์ดีที่ได้นายปฐุมเนี่ย
คอยดูแลพาไปหาหมอแล้วเป็นเพื่อนพี่น้องกันไม่เช่นนั้นต้อง
ความเจ็บป่วยกับโรคภัยที่เป็นอยู่นี่แหละครับมิตรภาพของสองท่านนี้ครับแต่ สองข่าวที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างในสังคม นะครับ ค่ะ อืม

อยู่ที่ความกระตันอยู่ต่อพ่อแม่นะ